นายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าได้ลงนามอนุมัติแต่งตั้งคณะผู้แทนพิเศษที่จะแก้ไขปัญหาพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง สิบสาม คนแล้ว
และคาดว่าจะมีการนำรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอวันพรุ่งนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรียืนยันได้ลงนามรายชื่อแต่งตั้งคณะผู้แทนพิเศษรัฐบาล
เพื่อแก้ปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง สิบสาม คนแล้ว
พร้อมมอบหมายให้หน่วยงานไปร่างวิธีการทำงานก่อนจะนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ส่วนเรื่องของสำนักงานที่ตั้งอยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะให้อยู่จุดไหนในพื้นที่ สาม จังหวัด โดยไม่ต้องเดินทางไกล
และรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนพิเศษรัฐบาลต้องเดินทางลงพื้นที่เป็นครั้งเป็นคราว
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยว่าในวันที่ สี่ ตุลาคมจะนำรายชื่อคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลทั้งหมดแจ้งให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบต่อไป ศาลอาญารัชดาภิเษกนัดไต่สวนคำร้องการถอนประกันนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชพร้อมพวกรวม ห้า คน หลังจัดรายการในสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
ในลักษณะหมินประมาทและยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ซึ่งในการไต่สวนนายจตุพรแถลงต่อศาลยอมรับว่าตัวเองกับพวกพูดในรายการตามที่ถูกกล่าวหาจริง
ยืนยันว่าคำพูดที่กล่าวในรายการเป็นลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนที่ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเอกสารและหลักฐาน ซึ่งต้องใช้เวลาในการใช้ดุลยพินิจพิจารณา จึงนัดฟังคำอีกครั้งในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าบุคคลแต่งกายคล้ายตำรวจที่บุกเข้า

งสัยให้ขอดูบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ ภายหลังที่ตำรวจทราบข้อมูลว่าชายชาวต่างชาติที่เสียชีวิตและถูกหั่นแยกชิ้นส่วนแช่ไว้ในตู้แช่แข็งที่พบภายในอาคารพาณิชย์ซอยสุขุมวิท ห้าสิบหก คือนายชาลส์ เอ็ดเวิร์ด ดิตเลฟเซนเชื้อชาติฮังการีสัญชาติอเมริกันพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งการให้ตำรวจผู้รับผิดชอบคดีดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิต รวมทั้งขอประวัติข้อมูลของผู้เสียชีวิตจากทางการสหรัฐ เพื่อยืนยันว่าตรงกับข้อมูลที่ตำรวจมีอยู่หรือไม่ พร้อมกันนี้ยังเดินทางเข้า
สอบปากคำแก๊งปลอมพาสปอร์ตผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โดยมุ่งเน้นไปที่การหามือสังหารและประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เสียชีวิตกับกลุ่มผู้ต้องหา